วันนี้แหมมองดูท้องฟ้า
ฝนมาเบาแต่มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
ช่วงเช้าเนี่ยเบาลงแล้วก็จะอึมครึมแบบนี้ตลอดทั้งวันเลย
ใครจะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเช่น
การออกไปหาตัวเลขเด็ดเนี่ยต้องระมัดระวังเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะคะ
แต่ดูช่วงเช้าเนี่ยก็แหน่
กรุงเทพและปริมณฑลก็ไม่น่าจะออกไปทำกิจกรรมได้นะคะ

เห็นนี่จุดส้มแดงนั่นแหละ
ฝั่งตะวันออกพยาวน่านเชียงรายก็มีฝนแต่เช้าเช่นเดียวกัน
ดูเรื่องของร่องฝนกันหน่อยร่องฝนขยับต่ำลงมาเรื่อยเลย
แหมใกล้ภาคกลางมากๆเลยตอนนี้เพราะว่าลมหนาวยังคงทำงานดันร่องฝนต่ำลงมา
แต่นอกจากของเรื่องฝนแล้วที่ต้องติดตามลมหนาวภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน
อากาศเป็นยังไง หนาวไหม เย็นไหม อยากรู้ค่ะว่าลมหนาวเขาเดินทางมาถึงจริงหรือไม่
ส่วนเรื่องของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง
ช่วงนี้นอกจากดันดันเลี้ยงร่องฝนให้มาอยู่แถวตอนกลางของประเทศแล้ว
ทำให้ภาคใต้ฝนแปดแดดสี่วันนี้ฝนดีเหลือเกินค่ะ
พื้นที่ภาคใต้ตกเยอะตกคือตกทั้งภาคเลยค่ะ
ทีนี้มาดูตามช่วงเวลาเช้าเช้านี่ตกแถวกรุงเทพและปริมณฑล

เดียวน้ำป่าไหลลงมาจากอุทยานแห่งชาติแม่วงเข้าบ้านประชาชนค่ะ ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ทันตั้งตัวเลยเมื่อคืนลุกขึ้นมาจากเตียงกลางดึกเร่งขนย้ายข้าวของหนีน้ำแต่บางคนบอกว่าน้ำมันมาเร็วไม่ทันจริงๆ ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนไล่ลงมาเลยนะคะตามตามน้ำเลยนะคะเอ่อภาคกลางแล้วก็ถึงกรุงเทพ
ปริมณฑลช่วงนี้เตรียมความพร้อมรับมือน้ำอย่างต่อเนื่อง บุรีรัมย์ ดูน้ำมูลกันหน่อย น้ำมูลช่วงนี้ก็สูงนะคะ เออท่วมนาข้าว ชาวนาบอกว่าลงทุนจ้างค่ะ จ้างเพื่อนบ้าน จ้างชาวบ้านคนอื่นๆ เกาะกะละมังลอยคอไปเกี่ยวข้าวในนาน่ะ แล้วถามว่ามันสุกมันพร้อมจะเกี่ยวหรือยัง ยังไม่พร้อมด้วยนะ ชาวนาบอกว่าก็กลัวมันเน่ามันเสีย เดี๋ยวเอามาคัดอีกที เอาไปตากแดดแล้วเอามาคัดอีกทีว่า
อันไหนมันเต็มเม็ดดีจะเอาไปขาย ถ้าอันไหนไม่เต็มเม็ดไม่สวยทำยังไง เก็บไว้กินเองสิคะ